สุรินทร์ที่นี่ชาวบ้านเขาฮือฮาแต่ไม่ใช่เรื่องของงูนะคุณผู้ชม
วัวตกลูกแต่เข้าตำราพญาวัวค่ะ
เป็นยังไงตามไปดูกันหน่อยดีกว่าเรื่องของสัตว์ที่เชื่อว่านำโชคเนี่ยนะ
นี่เป็นลูกวัวเพศผู้สีน้ำตาลอายุสองเดือน
ถูกเลี้ยงเอาไว้ที่บ้านเลขที่หนึ่งเจ็ดแปดหมู่สี่บ้านดู่ตำบลหนองบัวบานอำเภอรัตนบุ
จังหวัดสุรินทร์ชาวบ้านเชื่อกันว่านี่แหละเข้าตำราพญาวัวเด๊ะ
เขาจะมาให้โชคให้ลาบกับเจ้าของและคนในหมู่บ้าน
คืออย่างนี้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเพราะว่าคุณสำรานแก้วมาลาอายุหกสิบสองปี
เจ้าของวัวเขาเล่าบอกว่าลูกวัวเนี่ยนะเกิดเมื่อวันที่สิบมกราคมที่ผ่านมา
แล้วก็มีลักษณะเด่นของพญาวัวอย่างนี้ต้องตามโบราณเลยตามตำราเลยนะคะก็คือน่าจะเด่น
และเท่านั้นไม่พอคุณดูที่ข้อเท้าจะมีกำไรขาหรือว่าเหมือนสวมข้อเท้า

คือพญาวัวซึ่งจะนำสิ่งดีที่ เกิดขึ้นเนี่ย
กลับมาคืนสู่คนที่เลี้ยงเอาไว้นั่นเอง

ก็คือเรื่องของโชคลาภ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
พญาวัวแบบนี้ก็น่าจะเป็นสัตว์มงคลนำโชคให้กับเขา
พญาวัวพญาโค

รูปร่างลักษณะจะไม่เหมือนอื่น
จะต้องอยู่แถวหน้าแบบว่าโดดเด่นเลย
มีลักษณะหรือคำที่เขาเรียกไหม ก็มีมี
ก็เลยเรียกว่าพญาโคนัมเบอร์วัน
เหรอคะมันจะต้องมีแบบเลข

มีเขาหรือว่าโหนกนูนอะไรตรงไหน